อืม

เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พบกับสุดยอดอาหารแปลกสัตว์แปลก
ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน
พี่นัทไปเอายกไปให้เขาดูตรงนู้นให้เขาดูตรงนู้น

ไปกับการแจกเงินพ่อค้าแม่ค้า

มันเลอะเทอะเรี่ยราดมากเลยอะ

ภารกิจพิชิตฝันนั้นจะเป็นอย่างไร

แม่ ถ้าด้านหน้าเป็นหนึ่ง